สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
วันนี้อยู่กับพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่ค่ะเป็นอะไร

ไม่ใช่ รู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวเหมือนน้องของแบ็คคันเทอร์ นิดนึง ใครคะ

สปอยหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ดูเราค่ะบันเทิงก็ดูเหมือนละครค่ะ
แล้วก็เจอกับ เพราะว่าเราแสดงเหรอคะ

วันนี้วันศุกร์สิ้นเดือน

เอาง่ายสุดเลยค่ะคุณผู้ชมเคยบอกรักใครไหมคะ

บอกรักผ่านหน้าจอนะคะในช่วงบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ

ถ้าเชอรี่จะเลือกบอกรักพี่อ้ำ
เพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่อ้ำตั้งแต่เด็กเลย

ส่งผ่านไลน์มาได้นะคะรวมไปถึงบอกรักพิธีกรของเราก็ได้
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกรักให้กับเหล่าดารา
ที่โดนหางเลขรวบตึงไปกับเมจิกสกินเยอะเลยนะคะ
อย่างล่าสุดเนี่ยเบ้นปุญญาพรก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่มีเอี่ยวกับเรื่องนี้
เห็นว่าอย่างนั้นอาจจะเป็นเหยื่อแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าเธอเองเนี่ยไม่ได้โพสต์ภาพแต่มาเป็นคลิปวิดีโอแถมชงกินเข้าไปอีก
จริงนะคะก็คือเมื่อวานนี้เราไปเจอคุณเบ้นปุญญพรนะคะ
ดังนะเรื่องนั้นเล่นเป็นแม่ขวัญอุสามณีนะคะ
ซึ่งนางก็แบบว่าตกออกตกใจนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะนางมาเป็นคลิปไลฟ์โชว์ดื่มนะ
สินค้าแบบสดเมื่อมีข่าวเกิดขึ้นเธอก็หวาดประวัตินะคะว่า
เอาพี่กินเข้าไปเขาออยไม่ดีแล้วหนูกินเข้าไป
จะไปหรือเปล่าไปหวันหรือเปล่า
จึงนางเครียดจึงไปตรวจร่างกายเลยนะคะ
พร้อมออกมาขอโทษผ่านสื่อและยินดีช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในทุกด้านค่ะ

ยังไงเบ้นก็ฝากขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันค่ะ

คือเราก็เช็คข้อมูลทุกอย่างแล้วว่าเขามีออย.
หรือว่ามีหลักฐานอะไรทุกอย่างแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าในความรู้สึกว่ามันก็คือมันมีออย.
เราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคปลอดภัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอมารู้ตอนหลังเนี่ยเราก็รู้สึกแบบขอโทษจริงทุกคนนะคะ

คือกินง่ายถ่ายคล่องไม่มีสารตกค้างในตัวใช่ไหม?

ตอนนี้เบ้นก็รู้สึกว่าเบ้นก็แอบกลัวเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
มากค่ะยังคุยกับคุณแม่อยู่เลยว่า
เนี่ยค่ะพอดีว่าแบบไปทำงานมาแล้วแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้
คุณแม่บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปตรวจร่างกายเอาแล้วกัน

ส่วนเรื่องผลงานกับทางวิกหมอชิด
ตอนนี้พี่แจ๊คที่ไปนึกย้อนถึงเรื่องอกธรณี

เพราะว่ามันเงียบผิดหูผิดตาผลงานไม่ค่อยมีให้ได้ติดตาม
ก็อย่างที่พี่แจ๊คบอกแหละหลายคนติดตามว่าตกลงยังมีผลงานให้แสดงอยู่หรือเปล่า

หลังจากที่เพื่อนนักแสดงร่วมรุ่นพากันพาเรทไม่ต่อสัญญาหลายคน

สัญญาตอนนี้นะคะก็ยังมีอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ยังนี่แหละยังอยู่นะคะ
เพราะว่ายังเล่นละครอยู่ที่นี่อยู่ยังช่องเจ็ดเหมือนเดิม
ตัวเบ้นเองเบ้นก็เหมือนกับ มาทำธุรกิจของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเราก็ดูงานนิดนึงอะค่ะ
อันไหนเหมาะกับเราหรืออันไหนไม่เหมาะอะไรอย่างนี้

จริงก็ยังไม่ได้ทิ้งงานวงการบันเทิงนะ
แต่ว่าก็คือเราก็แค่ดูว่าอันไหนเหมาะกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เลือกจริงก็เลือกรับมากกว่า
คือเบ้นเขามีธุรกิจส่วนตัวด้วยเนาะธุรกิจรองเท้าอะไรอย่างนี้

เขาผอมแบบนี้อยู่แล้วเป็นรุ่นพี่ดิฉันที่มหาวิทยาลัย
ไหมคะอ๋อนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะนี่อัปเดตให้แฟนบันเทิงได้ทราบกันค่ะ
คือตอนแรกนะคะเกี่ยวกับดาราเก้าท่านเนี่ย
ที่ทางรองพบตรออกมาบอกนะคะว่าจะต้องไปรายงานตัว
คือตอนแรกเลยที่มีข่าวบอกว่าเป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาคม
แต่ว่าล่าสุดค่ะตอนนี้นะคะวันนี้เลยนะคะ
ก็จะมีนักแสดงจำนวนสี่ท่านนะคะแต่ว่าไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ
ที่สำนักงานตำรวจเลยนะคะตอนสิบโมงเช้าค่ะ
ไงก็รออัปเดตกันได้นะคะแบบสดร้อนกับบันเทิงไทยรัฐในช่วงเที่ยงค่ะ
รับรองว่าเราก็ต้องเกาะติดแหละเพราะว่านะมันก็คือวงการบันเทิงครึ่งข้อนเลยนะคะ

แล้วเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูไปแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคเองด้วย
ในการใช้สติพิจารณาแล้วก็คอยดูด้วย
แล้วก็เขาว่าอะไรนะออยก็สวม
แล้วทำยังไงถึงจะรู้ว่าออยที่มีเป็นของจริง

จะมีวิธีการดูแลกันยังไงในเรื่องนี้นะคะ